การแสดงความคิดเห็นของผู้ช่วยนักบินของสายการบินนกแอร์
ต่ออดีตนายกรัฐมนตรีก็ยังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์
ในโลกโซเชียลกันอย่างกว้างขวางนะครับ
แม้ว่าผู้ช่วยนักบินคนดังกล่าวจะระบุว่า

จะดำเนินการในเรื่องนี้อย่างเด็ดขาด
ท่ามกลางการตั้งคำถามถึงมาตรฐานความปลอดภัยในการบินนะครับ
โดยนายพาธีสารสินประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายการบินนกแอร์

เพราะว่าถือเป็นปัญหาภายในองค์กร
หากปล่อยไว้ก็เกรงว่าจะกระทบกับความปลอดภัย

ขณะที่ในสังคมออนไลน์ได้มีการแชร์ภาพเพิ่มเติม

อ้างว่าผู้ช่วยนักบินที่ตกเป็นประเด็นเป็นผู้โพสต์ไว้
ระบุว่าบทสนทนาพาดพิงถึงนางสาวยิ่งรักชินวัฒน์

เป็นแค่การพูดล้อเล่นกันในกลุ่มไลน์เท่านั้น

ก็ได้เกิดกระแสวิจารณ์ขึ้นทันที
ส่วนใหญ่ก็ทวงถามถึงจัญญบันของนักบิน

บางส่วนก็โยงไปถึงกฎหมายต่อการเดินอากาศ

นอกจากนี้ก็ยังเรียกร้องให้ผู้ช่วยนักบินออกมา

เช่นเดียวกับนางสาวชะยิกาวงนภาจันทร์

ซึ่งก็เป็นผู้ร่วมเดินทางไปกับคณะในครั้งนี้ด้วย
ก็ได้โพสต์แล้วก็แชร์ข้อความผ่านเฟซบุ๊ก
จัญญบันของผู้ช่วยนักบินเช่นกัน

เป็นเรื่องล้อเล่นนั้นถูกต้องหรือไม่นะครับ
ในขณะที่นางสาวยิ่งลักษณ์ได้โพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัว
ขอบคุณนายพาธีและผู้บริหารสายการบินนกแอร์

ติดตามตรวจสอบเรื่องนี้ให้กับตัวเองและผู้โดยสารทุกคน
พร้อมขอให้กรณีนี้เป็นอุทาหรณ์
ไม่ควรนำทัศนคติส่วนตัวมาเกี่ยวข้องกับงานบริการ
โดยเฉพาะเรื่องความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของผู้โดยสาร
ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการดำเนินธุรกิจ
หวังว่าจะไม่เกิดกรณีแบบนี้ขึ้นอีก
ว่าจะต่อตัวเองหรือผู้โดยสารคนอื่นในอนาคต
เพื่อความเชื่อมั่นและมาตรฐานขององค์กรต่อไป
ส่วนนาวากาตรีอลงกต พูนสุขผู้อำนวยการสำนักงานการบินพลเรือน
มีความเห็นนะครับว่าเรื่องนี้ไม่ถือว่าผิดกฎระเบียบ
ปฏิบัติทางการบินหรือมีผลกระทบ

เพราะเป็นการพูดคุยในกลุ่มส่วนตัว

เหมือนกรณีที่มีผู้โดยสารพูดเรื่องระเบิด
เมืองต้นก็ได้ให้สายการบินนกแอร์ดำเนินการสอบสวน
และรายงานกลับภายใน สามถึงสี่ วัน
รวมทั้งส่งหนังสือไปยังสายการบินทุกสายการบิน
ให้เพิ่มความเข้มงวดในการกำกับดูแล

และความเห็นของนักบินผ่านโซเชียลมีเดีย

ความเชื่อมั่นด้านความปลอดภัยด้านการบิน

นกแอร์เพิ่งจะสั่งพักงานมือโพสต์ไป สอง สัปดาห์
ส่วนคนที่เขียนรหัสให้เครื่องบินโหม่งโลกนั้นเป็นสิทธิ์

ต้นสังกัดก็ได้สั่งพักงานพร้อมสำรวจทัศนคติแล้ว

ผู้บริหารของนกแอร์ก็จะทำการขอโทษ
นางสาวยิ่งลักชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการครับ